คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็สิบโมงกว่าเกือบสิบเอ็ดโมงแล้ว
เอาใจสายที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวแล้วเอาใจสายคนชอบทานเนื้อกันหน่อย
ก๋วยเตี๋ยวชามเป็นฟุตกินไหวไหม
เอาใหญ่แบบนี้มาเสิร์ฟเนี่ยกินไหวไหม ไหว

ผมตอบไหวผมไม่สถานคุณอุ๋ยตอบไหวนี่ผม

เหรอโอ้โหดูชามเป็นฟุตขนาดนี้
รสชาติแบบว่าเขาบอกว่าแซ่บอิหลีไม่ต้องปรุงเลยฮะ
ก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ขนาดนี้อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวโกเกชามยักษ์
ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะชิมเขาหน่อยละกันนะ
ชามใหญ่ขนาดนี้เตะตาแน่นอนอาจจะไปไม่ถึงถ้าไม่ได้ชิมนะฮะ
ร้านนี้เมนูก๋วยเตี๋ยวเขามีสารพัดเลย
เป็นเนื้อเป็นหมูน้ำตกเมนูต้มยำต้มยำได้ทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูหรือว่าต้มยำทะเลก็มีเส้นก็ครบทุกเส้นอยากจะกินอะไรก็สั่งไปเลยนะใครไม่ชอบกินเส้นก็สั่งเกาเหลาก็ได้สั่งลวกจิ้มก็ไม่ว่ากัน
สูตรเนี่ยคิดค้นเองมาเป็นสูตรโบราณน้ำข้น
ส่วนเนื้อตุ๋นก็ตุ๋นเป็นเนื้อโคขุนพลยางคำ
โอ้โหเนื้อพลยังคำใช่เหรอ แหม่
มันช่างแบบเหมาะเจาะกันดีเหลือเกินนะ
ตอนที่ไม่มีโควิดนะลูกค้ามากินวันหนึ่งขายได้สามร้อยชามขึ้นไป
แต่พอโควิดมาเหลือวันละร้อยกว่าชามเท่านั้นนะ
สำหรับน้ำดื่มเขาฉีกแนวใส่ขันสแตนเลสให้กินเห็นไหมขันข้าง
เหมือนสมัยก่อน เออชามใหญ่ๆเอาน้ำใส่ขันให้กินกันไป ผมไม่ต้องใช้แก้วใช้ขัน

ใครอยากจะไปก็ไปสกลนครครับนี่ชามนี้อิ่มแน่นอน
ลองไปแวะชิมกันได้ค่ะส่วนข่าวต่อ ครับ